ตรงบริเวณนี้เป็นทางเชื่อมเมืองบาดาลหรือเปล่าฮะ ครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในศูนย์กลางเนี้ยคือศูนย์รวม
ศูนย์รวมการเดินทางของท่านปู่
มันจะมีทางอยู่สามเส้น
เช่นที่หนึ่งก็เดินทางไปวัดหลวงปู่เทศเทศรังสีไปทะลุน้ำโขง ครับ
เส้นทางตัวนี้ตรงไปก็ไปนครพนมคือธาตุพนม
เส้นที่สามก็ยิงตรงครับคำสีดาออกทะลุหนองงูเห่าครับ
เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เหมือนกับเป็นสถานีขนส่ง

มาถึงนี่ก็ต้องแยกจะไปทางโน้นทางนี้นะ ครับ
แต่พ่อจ้ำเนี่ยเคยไปเมืองบาดานมาแล้ว

ก็ไม่เชิง ว่า ไปเมืองบาดาลหรอกครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อย

เป็นเรื่องจริง ที่พ่อจ้ำ ครับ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

ก็ผมมาตอนสมัยนั้นบ้านคนมันก็ไม่ค่อยมีนะ

อะไรครับอาจารย์ โอเค สองพันห้าร้อยสิบครับ สองพันห้าร้อยสิบ

ก็เข้าไปโดยไม่รู้
ผมมาผมก็เห็นถ้ำผมนึกว่าปลามันอยู่ข้างใน

เข้าไปแล้วแต่มันไม่รู้เวลาพอ
ไปแล้วมันไม่รู้เวลาเลยเข้าแต่เช้าเที่ยงพอดีเลยผมออกมา

ก็ไม่เห็นอะไรแต่มันไม่รู้สึกตัวคือว่ามันไม่ได้คิดกลัวอะไรเลย

คืออยากได้ปลา ก็เดินไปเรื่อย อ่า
พอมันไปนานมาก ก็มันจะมีที่ที่นั่งจะเป็นพักอย่างเนี้ย ฮะ

ฮะ ในถ้ำ อ่าอยู่ในถ้ำนะ ผมก็เลยไปนั่ง
นั่งแล้วผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวมามองไปมองมานะ
ข้างๆถ้ำเนี่ยมันจะมีเป็นหินหรือเป็นอะไรผมไม่รู้นะ ครับ

งหน่อ ผมก็เลยเอ้ย นี่มันอะไร

นั่งอยู่คนเดียวนึกไปนึกมา เอ้า ฮะ

พอนึกได้ว่าเฮ้ยงูจะกินกูนะเนี่ย

พอบอกนึกได้ว่าจะออกไม่ได้ตั้งท่าเลยครับ

งั้นเดี๋ยวถามขออนุญาตถามคุณอาร์ตกับน้องภูผา

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางบ่อนะฮะ
แล้วไปตรงจุดนู้นเป็นจุดไหนนะคุณพระดำ
เป็นจุดที่ปู่ศรีสุโธบวชใช่ไหมฮะ อ๋อครับ

ทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นจุดปู่ศรีสุโธบวช
อันนั้นมันปี ปีสามสิบสามฮะ อืม ครับอืมอืม
แล้วพอส่งน้ำเรียบร้อยเขาก็เอากล้องถ่าย
พอกล้องถ่ายแล้วหลวงปู่คำตาไม่มี

เราจะให้ทางน้องภูผาเนี่ยวาดรูป
ส่วนคุณอาร์ตเนี่ยเราจะให้นั่งสมาธิ นะครับ ได้ครับ
อะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางนู้นกันครับมาคุณผู้ชมไปลอง

เคตรงนี้ผมเห็นมีคล้องอยู่

ถ้าคนไม่มีบุญวาสนาจะลูกมันจะดัง

นั่นเขาเรียกรูป ดัง ไม่ เป็นไรรูป แป๊บเดียวก็ดัง เบียร์เบียร์ ขวดน้ำใส่ดิ เยี่ยมใคร

อุ้ยตายแล้ว พี่รูปตั้งนานไม่ดัง เออ คุณทำไมรูปดิ เนี่ยดังนะ นี่ดังนะ

นี่ นั่นเห็นไหมดังไหมดังแล้วนะ ต้องกดหน่อย กดลงนิดนึง
ดัง
ขาย
เนี่ย เนี่ยดัง
เออ

โอเคเดี๋ยวตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเราจะให้ทางน้อง ภูผานะครับ ภูผาวาดรูป
วาดรูปจะวาดอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเอ่อเราเราอยู่อยู่ตรงนี้แล้วเราสื่อถึงถึงท่านได้นะฮะ
เอาตามมุมมองคุณแต่สิ่งที่เกิดความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งคุณพระดำเมื่อกี้นี้

แล้วคุณอาร์ตเนี่ยเดี๋ยวคุณอาร์ตเนี่ยนั่งสมาธิที่นี่

รูปปั้นที่เห็นอยู่ข้างหน้าที่คือตอนที่พ่อปู่เนี่ยบวช
ถูกไหมฮะตอนหนุ่มๆส่วนเราสามคน เดี๋ยวเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง

ถ้าพูดถึงคำชโนธทุกคนจะพูดถึงเรื่องผีจ้างหนัง
เราจะเอาคนที่เคยถูกเขาเนี่ยจ้างให้มาฉายหนังตรง
ฉายให้ใครดู ก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่มนุษย์
ไม่รู้ ใคร เรื่องราวนี้ เรื่องราวนี้ดังมากๆนะครับแล้วก็
พ่อจ้ำเกิดขึ้นเมื่อปีอะไรครับที่ผีจ้างหนังเนี่ย

พ่อจ้ำพ่อจ้ำอยู่นี่ อยู่นี่อยู่

นะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนู่นก่อนนะพ่อจ้ำนะ

เอาปากกาตีหัวเลยนะภูผา
เป็นผู้ที่เจอผีจ้างหนังจริงๆ ตรงนั้นน่ะเป็นเมืองบาดาลสะกดให้ลงไปเพื่อที่จะดูหนังเรา
พอหยุดหนังหันไปดูอีกทีหนึ่งหายวับไปกับตาเลย